นนทบุรีค่ะเขาบอกว่าตกใจกันหมดเลยเพราะว่าอยู่ได้ยินเสียงดังบึ้ม
เสียงระเบิดนะคะแล้วเป็นระเบิดเกิดขึ้นในบ้านจัดสรรในหมู่บ้านจัดสรรนะคะ
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นปรากฏสิ่งที่ระเบิดคือสารเคมีค่ะ
คือบ้านนั้นเขาประกอบกิจการผสมสารเคมีแล้วเหมือนคนงานผสมสารเคมีผิดพลาด
ระเบิดตู้มมาแล้วคือมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับไว้ได้ดูนะนี่ โอ้โห
คือเราจะเห็นคลิปแบบนี้ในต่างประเทศเยอะแต่นี่เกิดขึ้นที่เมืองไทย
เป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งย่านนทบุรีนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้อะค่ะ
ลักษณะบ้านเกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยวนะคะพอระเบิดตู้มมาปุ๊บเนี่ย
ควันเอยไฟเอยมันพุ่งพลึบมาหมดเลยแล้วไฟก็คือ
ไหม้ทั้งหลังวอดเลยอะค่ะ โอ้ในในกล้องวงจรปิด
มันไม่มีเสียงนะ โอ้แต่แค่ไม่มีเสียงทุกคนเชื่อว่าจินตนาการได้อะ
จังหวะระเบิดตู้มเมื่อกี้นี้แล้วดูสิคะเห็นไหม เนี่ย กลัวมากเลยอะ
มันมีสารเคมีมันก็ระเบิดซ้ำซ้ำไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขามาจัดการดูแลเรื่องของไฟไหม้แล้วเนี่ยนะคะ
พอไฟสงบลงเท่านั้นแหละบ้านคือพังทั้งหลังแทบไม่ต้องคิดไม่ต้องสืบเลย
มีรถเก๋งถูกไฟไหม้หนึ่งคันข้างบ้านค่ะ
มีผู้เสียชีวิตนะคะคุณประสมโพล่า
อายุสี่สิบเก้าปีเขาเป็นคนงานผสมสารเคมีอะค่ะ
ก็คือแปลว่าอยู่ใกล้จุดระเบิดที่สุดเลย
ก็เลยเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยนะคะมีคนเจ็บอีกสามคนด้วย
ซึ่งกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะบ้านใกล้เคียงมีได้รับความเสียหายเหมือนกัน
คือกระจกประตูหน้าต่างแตกฝ้าเพดานพังเสียหาย
สอบสวนทราบว่าบ้านหลังนี้เป็นของนายอาธรณ์ชมเสาหัดนะคะ
ซึ่งตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่กับภรรยาแม่ยาย
แล้วก็พี่สาวภรรยาค่ะนายประสมคนตายเนี่ย
ผสมสารเคมีอยู่ข้างบ้านแล้วมันก็
เกิดระเบิดขึ้นอันนั้นคือร่างผู้เสียชีวิตนะคะที่เป็นผ้าสีขาวนั่นนะคะ

เขาประกอบกิจการผสมสารเคมีตัวจุดเชื่อมทองแดง
ใช้สำหรับทำสายไฟสายสัญญาณสื่อสารทำมาตั้งแต่ปี สองห้า
แล้วอะค่ะพอเกิดเหตุเสร็จเจ้าหน้าที่เขาก็รีบมากั้นเชือก
บุคคลภายนอกเข้าไปในบริเวณบ้านเพราะว่ามันมีสารเคมีก็เป็นอันตราย
ต่อสุขภาพด้วยนะคะ รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรือว่า
อาจารย์ออสอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอกว่าสารเคมีที่ผู้ตายเอามาผสมเนี่ย
น่าจะมีผงอลูมิเนียมผงทองแดงผงแมคนิเซียม
ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเรียกย่อใหม่ได้ว่าเป็นระเบิดฝุ่นเลยนะคะ
เพราะมันสามารถติดไฟในอากาศได้ค่ะ
อลูมิเนียมผงอลูมิเนียมเนี่ยใช้ในการทำประทัด
ทำพวก ผู้ทำอะไรที่เกี่ยวกับ พวกระเบิดนะครับได้นะฮะ
ตัวนี้ถ้ามีประกายไฟก็ติดแล้วก็ลุกลามได้
พอกับตัวผงทองแดง copper นะฮะที่เป็น copper powder
หรือว่าผงทองแดงเนี่ยก็เช่นกันนะครับ
เป็นฝุ่นละออง ก็สามารถที่จะติดไฟได้ง่าย
กันนะครับทั้ง สาม ตัวนี้เช่นกัน แต่ตัวแมกนี
จะเกิดปฏิกิริยา นะฮะ ติดไฟได้เองเลย
ถ้ามีปริมาณออกซิเจนสูง
วันนี้ทางตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานและหน่วยงาน
เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่เก็บวัตถุพยานที่บ้านนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ต้องเก็บมาดูคือตัวมอเตอร์
เครื่องผสมสารเคมีแล้วก็ตัวอย่างสารเคมีทั้งสามชนิดน่าจะมีแป้งทาลคัมผงทองแดงแล้วก็ผงอลูมิเนียมนะคะ
นายอาธรณ์เจ้าของบ้านบอกว่า เมื่อวานช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขานั่งอยู่ในบ้าน
ส่วนคนตายเนี่ยนั่งผสมสารเคมีอยู่ที่โรงรถนอกบ้านไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่มันระเบิดขึ้นมาได้ยังไง
อาจจะเกิดจากมอเตอร์ของเครื่องผสมสปาร์คหรือเปล่าเลยมีสะเก็ดไฟไปโดนสารเคมีก็เลยเกิดการระเบิดขึ้น
ส่วนสารเคมีที่เหลืออยู่เนี่ยนะคะเป็นสารเคมีอลูมิเนียมประมาณยี่สิบกิโลกรัม
ทองแดงหนึ่งร้อยกิโลกรัมทองค่ำเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม
ซึ่งการผสมเนี่ยเขาบอกว่าก็จะต้องเอาทั้งสามชนิดนี้
ใส่ในเครื่องผสมพร้อมกันพอผสมเสร็จปุ๊บก็จะบรรจุถุงขายค่ะ
ครับทำตรงนี้ ก็คือเราทำตรงรถ ที่เบียดแล้วเรา ครับผมของเราเป็นตัวเชื้อ เพื่อเคลือบ
เชื้อให้ให้ผงทองแดงเขาเขาหลอมพอผงทองแดงหลอม
ปุ๊บมันก็ต้องไปเชื่อมสายระหว่างสายกับสายชนกันเป็นผงธรรมดา
ไม่มีความรุนแรงมากแต่ว่ามันถ้าถ้าปริมาณ
นางสาวพวงแก้วนะคะน้องสาวและครอบครัวของคนตาย
ก็เอาดอกไม้ทูบเทียนมาทำพิธีบอกกล่าวเชิญดวงวิญญาณ ออกจากพื้นที่ค่ะ
นี่ค่ะ หลังจากนั้นเธอก็ไปรับร่างผู้ตายที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
เพื่อไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนานะคะครับเราส่งคุณสุชาดาสิริคง
ลงพื้นที่ที่บ้านหลังเกิดเหตุไปเจอกับคุณสมพงศ์ค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่เลย อ่า
คือบ้านเขาเองก็ได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดเช่นเดียวกันนะคะ
เขาบอกว่าก็วันเกิดเหตุก็เห็นว่าผู้ตายทำงานอยู่ในบ้าน
ตามปกติแล้วอยู่ก็เกิดระเบิดรุนแรงขึ้นมาถึงสองครั้ง
แล้วไฟมันก็พุ่งออกมาเลยลูกชายที่นอนอยู่ในบ้านเนี่ย
โดนสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะคะ ส่วนสารเคมีที่เกิดระเบิดเนี่ย
บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือสารอะไรรู้แค่ว่าบ้านหลังเนี้ย
จะมีคนงานเข้ามาทำงานเป็นครั้งคราว แล้วก็ไม่เกิน
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มา ก่อนค่ะ แต่ก็ความเสียหายมาจากไหนเรารู้กันอยู่ใช่ไหมครับใช่ไหมเรา
มันก็บึ้มบึ้มผมนี่ก็
ข้างบนเขาลูกชายหรือทำอะไรแบบเหมือนไอ้ข้างบนมัน
มันไฟซอสหรือทำให้บวกเห็นไหม แล้วผมก็เดินมา
พอเดินมาปุ๊บมุงลวดตรงนี้ มันกระเด็นไปหาผม
ผมก็ตกใจผมก็มันก็ออกมา
ฝนตกอะไรอย่างนั้นทำให้หมดเขารับผิดชอบทั้งหมด
ด้านตำรวจสภบางใหญ่ก็บอกนะคะ

โดยถูกแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท

ได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหายนะคะ ส่วนสารเคมีที่พบเนี่ยก็อยู่ระหว่างตรวจสอบว่ามีใบอนุญาตถูกต้องไหม
เพราะว่าถ้าไม่มีก็จะต้องถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแน่นอน